มาดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองเรื่องการเลือกตั้งสอสอนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาคุณผู้ชมไปเจาะพื้นที่
นครราชศรีมานะครับนี่เป็นจังหวัดใหญ่
เป็นด่านแรกของการเข้าสู่ภาคอีสานนะครับ

นครราชศรีมาเป็นจังหวัดที่มีสอสอสิบสี่เขตเลือกตั้งด้วยกันนะครับ
มีประชากรอยู่สองล้านหกแสนคนนะครับ
วันนี้เราจะไปดูนะครับว่าในพื้นที่หนึ่งถึงพื้นที่เจ็ด
ของจังหวัดนครราชศรีมานั้นจะมีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นมากน้อยขนาดไหน
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
สนามเลือกตั้งจังหวัดนครราชสีมารอบนี้มีสสได้สิบสี่ที่นั่ง
จากเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยสามารถกวาดเก้าอี้ไปได้ถึง แปด ที่นั่ง
ตามมาด้วยพักชาติพัฒนาและพักภูมิใจไทย
ถือเป็นจังหวัดที่ทุกพรรคการเมืองโดยเฉพาะน้องใหม่อย่างพลังประชารัฐ
ทุ่มหน้าตักประกาศขอจองเก้าอี้ผู้แทนของ

หากวิเคราะห์ลงรายเขต
เริ่มจากเขตหนึ่งฐานที่มั่นของพรรคชาติพัฒนา
รอบนี้ส่งนายธงชัยลืออดุล
อดีตพ่อเมืองย่าโมลงแทนนายแพทย์วรรณรัชชานุกูล
ที่ขยับขึ้นบัญชีรายชื่อ
โดยมีคู่แข่งคนสำคัญอย่างร้อยตำรวจเอกสุประชัยอินทรรักษา
อดีตคนกันเองที่ครั้งนี้หันมาสวมเสื้อพรรคเพื่อไทย

สจเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาจากพรรคภูมิใจไทยขอท้าชิง
ขณะที่เขตสองอดีตสสเดิม
นายวัชรพลโตมรศักดิ์จากภักดิ์ชาติพัฒนา
ต้องเจอกับนายสุธรรมพรสันเทีย
อดีตสจมาทาบรัศมี
เขตสามเขตชนช้างพรรคชาติพัฒนาส่งนายประเสริฐบุญชัยสุข
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ลงชนนายประเสริฐจันทระรวงทอง
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

เพราะเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีกัน
อาจแพ้ชนะแบบฉิวเฉียด
แต่ว่าถามว่าเราสู้ไหมเราเต็มที่ไหม
เราเต็มที่เพราะว่าฐานการเมืองใหญ่ของพรรคชาติพัฒนาเนี่ย
อยู่ที่โคราชเป็นฐานที่มั่น
เป็นฐานสุดท้ายที่เราต้องรักษาเอาไว้
เหมือนโคราชเป็นเรือนตายนะครับ
เขตสี่เป็นความหวังของพรรคพลังประชารัฐ
ลูกชายนายวิรัตรัตนเศษลงแข่งขัน
ขณะที่พักเพื่อไทยส่งนายจักริดผาสุกมูล
ว่าที่ผู้สมัครหน้าใหม่
ขณะที่เขตห้าและเขตหกพรรคเพื่อไทย
ส่งอดีตสอสออย่างนายโกศลปัธมะ
และนายสมชายพินโยลงแข่งขัน
โดยมีนางอรไทยพลวิเศษภริยานายพิรมพลวิเศษ
เลขากลุ่มสามมิตรพรรคพลังประชารัฐ
และนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์เป็นคู่ท้าชิงคนสำคัญ
ปิดท้ายที่เขตที่เจ็ดพักเพื่อไทยส่งนายจรูนพงษ์พันธ์ศรีนคร
อดีตสสแชมป์สนามนี้เดินลุยเข้าหาชาวบ้าน
ขณะที่พักพลังประชารัฐส่งนางทัศนียารัตนเศรษฐ์
ภริยาของนายวิรัตลงแข่งขัน

จึงถือเป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ

เพราะต่างฝ่ายต่างประกาศแล้วว่าแพ้กันไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน